ส่วนเรื่องของดีลที่เป็นดีลล้ำค่าแล้วก็ดีลที่ฮือฮาเนี่ย
มันเกิดขึ้นแต่ดูการที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งนักเตะหลายคนของเราส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นที่ญี่ปุ่น
เราก็พูดถึงแต่ละดีลกันหน่อยนะครับว่าแต่ละคนมีความคืบหน้ายังไงบ้างหลังจากที่ไปเล่นแล้ว
เป็นแข้งไทยคนแรกในหลีกสูงสุดของประเทศไทยที่
ปิดดีลไปก่อนหน้านี้เล่นที่สองของปีที่แล้วนะครับ

ก่อนนั้นเนี่ยมีค่ามีค่ายืมจากทางที่ซัปโปโรเขาจ่ายมาเนี่ยสิบแปดล้านบาท
แล้วก็ปลายปีที่ผ่านมาก็มีข่าวแล้วนะครับว่าตอบแทนผลงานของเจด้วยการเพิ่มค่าเหนื่อยให้นะครับ
โดยรวมในปีหน้าค่าเหนื่อยเจจะเพิ่มอีกปี
ปีหน้าเนี่ยขึ้นอีกหนึ่งล้านบาทเฉลี่ยแล้วก็คือเดือนละแสนนึงนั่นแหละซึ่งทำให้
ก็ยังอยู่ที่ประมาณสักหกแสนเจ็ดแสน
เพราะว่าก่อนในเมืองทองก็มีข่าวว่าเคยได้อยู่เมืองทองประมาณห้าแสนห้า
ก็น่าจะก็ต้องเฉียดล้านรวมเบี้ยเลี้ยงซ้อมหรือว่าเรื่องสวัสดิการอื่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งคนที่ย้ายไปเล่นที่หลีกญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ
เจ้ามุ้ยธิรสินแดงดาย้ายไปอยู่กับซานเฟรเซฮิโรชิมา
แต่ว่าไปด้วยสัญญายืมตัวนะคะหนึ่งฤดูกาล
แต่ว่าตัวเลขในการยืมตัวนี้ไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะคะ
ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันค่ะว่าค่าเหนื่อยที่เจ้ามุ้ยได้รับนะคะ
ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า แสนบาท
ก็บอกว่ามากกว่าตอนที่อยู่เมืองทองประมาณ หนึ่งแสนบาทต่อเดือน
ครับตอนที่ไปอเมริยก็มีข่าวว่าเคยได้ประมาณสักหนึ่งล้านสามแสนบาท

ไม่ว่าคุณจะดังจากไหนก็ตามเคยเล่นที่ไหนมาก็ตาม
ก็ต้องมีเพดานในการไต่เงินเดือนไปนะครับ
ก็พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งสำหรับมุ้ยนะครับ
ในวัยปีนี้ก็ย่างเขาสามสิบปี
ส่วนอีกหนึ่งคนครับธีรทรบุญมาทันก็เตรียมย้ายไปเล่นกับวิเซอร์โกเบ

แต่ก็คาดกันว่านะครับมูลค่าเงินเดือนที่ย้ายไปเทียทรก็จะไม่ได้น้อยกว่าหกแสนบาท
มาดูที่นักเตะเยาวชนไทยกันบ้างนะคะก็มีจักริดเวชพิรม
ก็ไปสัญญายืมตัว หก เดือนในตอนแรกนะคะ
ซึ่งเงินเดือนน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบแสนเป็นหลักแสนล่ะ

ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือชวัดวิรชาติ
ก็เป็นแบบยืมตัวก็เป็นทีม
แต่ว่าเรื่องค่าเหนื่อยของเจ้ายะไม่ได้เปิดเผย

ส่วนทาง สิริโชคพาโสเนี่ยเดี๋ยวเรามีโอกาสจะติดตามข่าวมาให้
ลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
ก็โดนประตูไปอย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่สอง
สุดท้ายแพ้ไปนะคะศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
เกมต่อไปก็จะเจอกับญี่ปุ่นค่ะวันเสาร์นี้นะคะสิบสามมกราคมนะคะ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย